มาดูเรื่องนี้คุณผู้ชมที่จังหวัดราชบุรีครับ
คือสองพี่น้องเนี่ยเขาก็ไปโดนเหมือนจะโดนรีดทรัพย์
แค่เพราะอยากจะเอาศพของคุณพ่อออกจากโรงพยาบาล
มีผู้ชายคนหนึ่งเขามาติดต่อบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินการให้ ค่ะ

ปรากฏศพคุณพ่อที่ได้เอ้าไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนอีก
คือตัวคุณพ่อซึ่งท่านเป็นผู้เสียชีวิตนะ
ชื่อคุณพ่อภัยบูลครับอายุหกสิบปี
ท่านเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน
เหตุเกิดในช่วงเช้า สิบเก้า พฤศจิกายน
แล้วคุณพ่อท่านไปเสียชีวิตช่วงบ่ายสอง
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในตัวเมืองราชบุรีครับ

ลูกสองคนของคุณพ่อชื่อนางสาวไพรินและนายวาสุเทพ
ก็ไปชำระค่าใช้จ่ายกับทางโรงพยาบาล

จะนำศพของคุณพ่อภัยบูลออกมา
มีผู้ชายคนหนึ่งไปอาสาบอก

เอาใบมรณบัตรของคุณพ่อภัยบูล
ไปจากโรงพยาบาลครับ แล้วก็ไปยื่นข้อเสนอหลายอย่าง
ก็คือต้องใช้ลงศพด้วยต้องมีดอกไม้หน้าศพรถขนศพ
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
แต่ทั้งสองคนก็คือไพรินกับวาสุเทพลูกของคุณพ่อภัยบูลเนี่ย
ไม่มีเงินจ่ายครับเขาทำยังไง ลูกทั้งสองคนอุตส่าห์นะ
ไปหยิบยืมเงินมาได้ ห้าพัน บาทมาจ่ายให้กับผู้ชายคนนี้
แล้วก็โดนยัดเยียดให้ไปซื้อดอกไม้อีกสี่พัน
สุดท้ายยอมให้นำศพของคุณพ่อภัยบูลออกมา
แต่ ศพของคุณพ่อภัยบูลไม่มีการฉีดฟอร์มาลีนครับ
ทีนี้ก็เริ่มส่งกลิ่นครับ
ลูกทั้งสองคนรีบนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลเลยที่วัด
โพธิไพโรธอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เดี๋ยวไปฟังทั้งคู่หน่อยเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ตอนแรกที่ว่าเราจะไปเอาศพออกแล้ว

จะไม่ให้เอาศพออกถ้าไม่จ่ายเงิน
เขาไม่ได้เชิงว่าบอกว่าไม่ให้เอาศพออก
แต่คือตอนแรกที่ตกลงเขาจะช่วยหนู
เขาบอกเขาจะช่วยให้เดินเรื่องให้ง่ายขึ้น
ประมาณนี้ค่ะ

จะต้องเหมือนเอาลงเอาลงเอาดอกไม้เอารถเขาอะไรอย่างนี้
ต้องเอาโรงเขาเอาดอกไม้เขาและเอารถเขา

ซึ่งตรงนี้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ หมื่นสองพันหนึ่ง

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมทำให้ลูกทั้งสองคนของคุณพ่อภัยบูลเนี่ย

คือทุกข์ใจที่สูญเสียคุณพ่อภัยบูลก็ทุกข์ใจ
ดันมาเจอคนใจร้ายใจดำเข้าไปอีกแบบนี้
นักข่าวเราเลยติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลเนี่ยให้คำตอบว่าโรงพยาบาลไม่มีนโยบายเกี่ยวกับการจัดงานจัดพิธีศพให้กับญาติ
ผู้ตายนะเดี๋ยวจะขอไปตรวจสอบข้อมูลก่อน
แล้วจะชี้แจงให้ทราบต่อไปเดี๋ยวเรื่องนี้เราตามให้ครับ